ช่วงวันหยุดที่ผ่านมามีภาพหนึ่งเผยแพร่ในโลกโซเชียล
แล้วก็อยากให้คนในโซเชียลดูซิว่าพฤติกรรมของตำรวจเหมาะสมหรือเปล่า
เพราะว่าไปนั่งอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งกลางตัวเมืองเชียงใหม่
โดยใส่ชุดเครื่องแบบเป็นตำรวจจราจร
แล้วบนโต๊ะก็มีเหยือกเบียร์มีขวดเบียร์มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เต็มโต๊ะไปหมดเลยนะครับโลกโซเชียลก็เลยถามว่า
เหมาะสมหรือเปล่ากับเจ้าหน้าที่ที่แต่งชุดเครื่องแบบแล้วมาดื่มเบียร์แบบนี้นะครับ
กลายเป็นภาพที่เผยแพร่นี่ฮะ
ดื่มนะดื่มได้แต่เป็นนอกเครื่องแบบได้ไหมเป็นใส่ชุดปรายเวทแล้ว
คืออันนี้ใส่ชุดเครื่องแบบหราเลยนะฮะแล้วก็ทำหน้าที่เป็นตำรวจอีกนะครับ
แล้วจะไปคุมใครเขาได้รวมถึงข้างเขาบอกมีเจ้าหน้าที่เทศกิจอีกของเชียงใหม่นะครับ
เขาบอกว่าอธิบายภาพนี้ไว้ว่ามีคนแต่งกายคล้ายตำรวจจราจรนั่งดื่มเบียร์ภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่
ถูกแชร์ในโลกโซเชียลจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
พร้อมเรียกร้องให้มีการตรวจสอบและลงโทษเจ้าหน้าที่ที่ปรากฏในภาพนั้น
โดยในภาพก็มีการชี้แจงว่ามีประชาชนจากจังหวัดเชียงใหม่แจ้งว่า
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสามารถถ่ายภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจนายนี้ได้
ขณะนั่งร่วมโต๊ะอาหารในร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่
โดยบนโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยขวดเบียร์และมีเหยือกเบียร์วางบนโต๊ะอีกด้วยนะครับ
และเขาบอกว่าสาเหตุที่ตำรวจจราจรนายนี้มานั่งตรงนี้ได้เพราะว่า
ก่อนหน้านี้ไปขี่รถนำขบวนรถตุ๊กของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ให้ไปชมรอบตัวเมืองเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วล่ะ
ในช่วงเย็นก็แวะมารับประทานอาหารเย็นกันที่ร้านดังกล่าว
แล้วก็มีการจัดโต๊ะให้ตำรวจนายนี้
และเจ้าหน้าที่เทศกิจรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ

คือทำงานมาเหนื่อยทานได้แหละทานอาหารทานได้
ทานน้ำทานท่าทานอะไรที่ทางร้านหรือว่าโครงการเขาจัดไว้ให้ได้
แต่ว่าทีนี้มันมีเบียร์มีอะไรมาด้วยไงฮะ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกถาปนพงศ์ชัยรังศรี
ผู้กำกับการกลุ่มงานจราจรตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

รับว่าบุคคลที่ปรากฏในคลิปเป็นตำรวจจราจรจริง
รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้ว
โดยยอมรับว่าผู้ใต้บังคับบัญชามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
บอกว่าขณะนี้ผู้บังคับบัญชาได้สั่งให้ตำรวจจราจรที่ปรากฏในคลิป
เข้ารายงานตัวชี้แจงข้อเท็จจริง
พร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมา๑ชุดแล้ว

มีคำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อสอบสวนอย่างเป็นธรรม
ก็มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
พร้อมยืนยันว่าตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในสังกัดทุกนาย
โดยได้กำชับระเบียบวินัยในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ตลอด
มีนโยบายประกาศเกียรติคุณผู้มีผลดีเด่นผลงานดีเด่นมาโดยตลอด
ส่วนตำรวจที่มีความประพฤติไม่เหมาะสมก็จะถูกลงโทษทางวินัยอย่างเด็ดขาดโดยไม่มีข้อละเว้นนะครับ